ส่วนอีกกรณีนึงเนี่ยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจ
คนเห็นภาพคลิปข่าวว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย
มันขัดแย้งอะไรกันถึงขั้นต้องเอาชีวิตขนาดนั้นนะคะ
เรื่องของความคืบหน้าในคดีที่เพื่อนบ้านขับรถเก๋ง
แล้วก็พุ่งชนเพื่อนบ้านอีกคนนึงจนถึงขั้นเสียชีวิต
ตำรวจตอนนี้ยังคงเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะคะ

แล้วก็ยังคงตรวจสอบเรื่องของสาเหตุด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดการขัดแย้งกัน
เพราะสาเหตุอะไรกันแน่ค่ะ
จากกรณีที่มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์แล้วก็ได้เห็นนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สามารถจับภาพรถเก๋งสีบรอนพุ่งชนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
ชนอย่างจังเลยเนี่ยนะคะจนร่างกระเด็นและเสียชีวิตทันที
จากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนำรถไปจอดทิ้งไว้ที่สนามฟุตบอลที่อยู่ห่างไป
ประมาณสามกิโลเมตรแล้วหลบหนีไปซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีการแชร์กันมากเลย
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันด้วย
เบื้องต้นนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เขานำมารถเก๋งคันเกิดเหตุเนี่ยมาตรวจร่องรอยการชน
รวมทั้งมีการเก็บหลักฐานลายนิ้วมือภายในรถ รวมถึงพนักงานสอบสวนสภพระนครศรีอยุธยา
ก็รวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับนายไพบูลย์สั่งสารผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
โดยไปขอหมายจับมาจากศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ทางสารอนุมัติหมายจับแล้วค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้เบาะแสมาบอกว่านายภัยบูลเนี่ย
มีการเปิดแล้วก็มีการปิดโทรศัพท์สลับกันไปมาค่ะ
ก็คงกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะจับสัญญาณได้
ตอนนี้เดินทางลงไปภาคใต้ เพื่อลงไปหาแม่ภรรยาคนเก่า
ระหว่างที่เดินทางแม่ของนายภัยบูลก็พยายามโทรหา
เพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวด้วยนะคะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่สามารถติดต่อนายภัยบูลได้อีกเลยค่ะ
สาเหตุทราบว่าเกิดจากเรื่องการตากผ้าล้ำที่
อันนี้ก็เป็นสาเหตุเบื้องต้นที่นำเสนอกันไปแล้วเหมือนกัน
เรื่องของการไปตากผ้าล้ำที่เนี่ย
และสองคนนี้ก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหลายปี
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าขัดแย้งกันอยู่บ่อยค่ะ

ส่วนภรรยาของผู้ขับรถคันดังกล่าวบอกว่า
ปกติสามีไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว
ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนหรือฉุนเฉียวขนาดนี้
หลังจากเกิดเรื่องก็ยังไม่สามารถติดต่อได้เหมือนกัน

ทางครอบครัวก็พร้อมจะเยียวยาและรับผิดชอบ
ซึ่งล่าสุดทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ญาติได้นำศพนายสุพรรณไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเสนา
เสนาสนารามราชวรวิหาร
สวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้คืนแรกนะคะ
วันนี้ทั้งภรรยาและลูกของนายภัยบูลผู้ก่อเหตุ
ก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพและขอขมาด้วย
ซึ่งทางภรรยาของนายสุพรรณผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า

ก็จะไม่ยกโทษให้ผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนนะคะ
อันนี้ทางภรรยาของผู้ตายก็บอกว่ามันเกินไปจริง
ถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันแบบนี้เลยนะคะ

ค่ะ แล้วดูเหมือนเจตนาที่จะมีการถอยไปตั้งหลัก
แล้วก็ขับพุ่งเข้ามา นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะคะ